อีกหนึ่งสาวสวยคนนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะสำหรับพี่เจี๊ยบพิจิตรา
เพราะว่าสวยมากแฟนเขาก็เลยหวงสุดหวงมากนะคะสำหรับพี่บอยพีชเมเกอร์
ออกอาการหวงออกสื่อเลยคือก่อนหน้านี้คุณเจี๊ยบเนี่ยเขาโพสต์รูปรูปหนึ่ง
รูปนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคือเสื้อมันเอวลอยอยู่นิดเดียว
ไม่ได้โป๊อะไรเลย ไม่ได้โป๊อะไรเลยแต่ว่าพี่บอยบอกว่าเดี๋ยวจะเผาทิ้ง
เออล่าสุดค่ะเจอพี่เจี๊ยบก็เลยต้องถามถึงเรื่องนี้หน่อยนะ
เจ้าตัวบอกว่าพี่บอยเนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจกับเรื่องการแต่งตัวของเธอมาตั้งนานแล้วคือหวงว่าอย่างนั้นเถอะ
ส่วนตัวก็ไม่ค่อยจะแต่งตัวเซ็กซี่สักเท่าไหร่ก็คือใส่ตามโอกาสเท่านั้นแหละ
ทั้งนี้ก็ยังบอกถึงเรื่องทายาทด้วยนะคะพี่เจี๊ยบบอกว่าปล่อยเป็นตามธรรมชาติไม่เร่งไม่รีบนะคะตอนนี้ค่ะ
เขาก็จะไม่ได้พูดซะทีเดียวค่ะแต่สมมุติว่าเวลาเจี๊ยบใส่แบบแขนกูดหรืออะไรออกมา
เขาก็จะบอกว่าเออดูไม่เป็นคุณเลยตั้งแต่รู้จักกันเขาก็เป็นประมาณอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่เขาไม่ได้พูดว่าอันนี้ห้ามใส่อันนี้ไม่ให้ใส่เพราะอย่างชุดวันนี้มันก็จะเห็นเนื้อตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แบบว่าเออต้องใส่ทับในไหมจริงตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยบก็ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวแบบ
เขาจะมาตอนไหนหรือว่ามายังไงก็ก็ยังไม่รู้เป็นวิธีธรรมชาติค่ะ อะพูดถึงเสื้อเอวลอยนี่คุณผู้ชมขนาดงานวันที่ไปเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชม ใส่ชุดที่มันแบบว่ามีช่องว่างตรงนี้นิดนึง พี่บอยเออพี่บอยถามว่าเธอไม่ใส่ที่มันมีทับแบบว่าทับข้างในหรือเปล่าบอกอ๋อมันออกแบบมาแบบนี้ค่ะ อ่าไม่ได้เลย